นาวาตรีวสันต์พิรมโพผบร้อยกองบัญชาการทัพเรือภาคที่สอง
นำทีมนักว่ายน้ำเพื่อการอนุรักษ์ ห้าสิบ ชีวิต ร่วมกิจกรรมว่ายน้ำรอบเกาะขาม
รักเต่ารักทะเลลดขยะสำหรับการจัดกิจกรรมว่ายน้ำรอบนี้นะคะ
เป็นการจัดขึ้นเพื่อรณรงค์อนุรักษ์เต่าทะเล ปกป้องสิ่งแวดล้อมของทะเลไทย
รณรงค์ลดการทิ้งขยะ ลดขยะจำพวกพลาสติก ซึ่งย่อยสลายยาก
เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำฆ่าชีวิตสัตว์ทะเลโดยเฉพาะเต่าทะเล
อีกทั้งยังเป็นการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกการมีส่วนร่วมทำความดีเพื่อรับผิดชอบต่อสังคม
ด้วยการช่วยกันเก็บขยะรักษาความสะอาดบนชายหาดของอุทยานใต้น้ำเกาะขาม
และใช้สันทนาการยามว่างทำกิจกรรมที่ดีต่อสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป